คืบหน้าคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามากับแฟนครับ
แล้วก็ขับรถกลับบ้านนะปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งครับ
ขับจี้ท้ายอย่างที่บอกไปนะเปิดไฟสูง
หลังจากนั้นเนี่ยล่าสุดนะตำรวจพบคนก่อเหตุแล้วครับ
มีประวัติเสพยาเสพติดแล้วก็ข้อมูล
จากทางครอบครัวบอกเนี่ยนะฮะบอกว่ามีอาการป่วยจิตเวทด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมครับย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก่อนฮะ

นี่แหละครับดูยังไงก็ตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คันที่ถูกชนเนี่ยนะครับคุณวรภพนะฮะคุณวรภพสัมพันธ์อายุสามสิบสองปีครับ

กำลังจะกลับบ้านแล้วก็มีรถคันนี้ฮะ
จากนั้นผู้เสียหาย ก็รู้สึกกลัวนะครับพยายามจะขับหนีโทรศัพท์
ขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแต่ปรากฏว่าคันนี้ฮะ
พอมาปาดหน้าแล้วก็พุ่งชนใส่เลยนะครับในอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะผู้หญิงก็ตกใจนะครับ ค่ะ
ชายคนนี้ครับอายุประมาณ สามสิบห้า ถึง สามสิบหก ปี นี่
ท่าตอนลงมานะคุณผู้ชม ใช่นะครับมืออีกข้างเนี่ยทำท่าล้วงกระเป๋ากางเกงเอาไว้ในมือนั้นถือบุหรี่นะแล้วก็อีกข้างล้วงกระเป๋านะครับ
ปรีเข้ามาหาเรื่องครับผู้เสียหายก็เลยถอยหลัง
แล้วก็รีบขับรถหนีไปนะแต่ว่าคู่กรณีครับ
เนี่ยฮะกลับวิ่งขึ้นรถนะครับมีการขับชนท้ายรถเก๋งของนายวรภพอีกครั้ง
นะครับอันนี้วันที่เกิดเหตุนะประมาณตีสี่นะฮะ
ตีสี่ของวันที่สองพฤศจิกายนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หลังเกิดเรื่องครับผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
ต่อมาครับตำรวจพบรถ บี เอ็ม จอดทิ้งเอาไว้ นะครับ
ในที่เกิดเหตุรถเสียหายฮะ โอ้โหเนี่ยฮะสภาพ ค่ะ
ไปต่อไม่ได้ครับคนขับรถทิ้งรถขึ้นแท็กซี่หนีไปเลยครับ
ผู้สื่อข่าวครับไปคุยกับนายวรพบยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคนนี้มาก่อนนะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรด้วยตอนเกิดเหตุครับ
ก็พยายามโทรไปขอความช่วยเหลือตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ
ฟัง เสียงหน่อยครับก่อนหน้านั้น ซึ่งตอนที่ผมอะกลับไปบ้านอะผมเอ่อกลับมา
ผมเห็นเขาเปิดไฟสูงปุ๊บแล้วก็ผมก็หลบให้ทีนี้เขาไม่แซง
เขาก็ค่อยตามแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาตามหรอกพี่
เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมาก่อนหน้านั้น
เขาก็ตามไปเรื่อยจนจนผมไปยูเทิร์นตรงวัดโบสถ์นะครับ
ยูเทิร์นใต้สะพานก่อนจะข้ามวัดโบสถ์ผมก็ยูเทิร์นปุ๊บ
เขาก็ยังตามอยู่ก็มาขนาดตามเขาก็เปิดกระจกนะครับ
เปิดกระจกข้างผมก็งงว่ามันเป็นอะไรล่ะผมไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยถอยหลังเพื่อที่จะออกขวาครับแล้วเขาก็กลับรถ
พอเขากลับรถเสร็จพอเขากลับรถเนี่ยผมก็จะออกขวา
แต่คือผมออกไม่ได้เพราะผมกลัวเขาจะชนฝั่งแฟนผม
เขาก็พุ่งตรงมาชนเลยครับคือเหยียบมิดเลยแล้วพุ่งมาชน
ใช่ครับแล้วนาทีนั้นก็คือตามตามคลิปเลยเขาก็ลงจากรถ
มาก็มือสูบบุหรี่ข้างหนึ่งอีกมือหนึ่งล้วงกระเป๋า
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยิบอะไรมาทำร้ายร่างกายพวกเราหรือเปล่า
คันที่ก่อเหตุนะฮะชื่อนายวรเมธอายุสามสิบหกปีนะครับ
ก็ตามไปถึงบ้านพักครับเจอตัวผู้ที่ก่อเหตุนะฮะ
ก็สารภาพครับ ว่าก่อเหตุจริงเนี่ยทางญาติอ้างว่าอ๋อนายวรเมธเนี่ยนะครับ
เป็นคนป่วยจิตเวทครับอยู่ในระหว่างรักษาอาการ
ภรรยาของนายวรเมฆครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าตัวสามีไปไหนมานะครับเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ยอมรับว่าสามีนั้นป่วยจิตเวชครับรักษามาประมาณห้าปี
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจครับและพร้อมชดใช้ค่าเสียหายครับ
เขาจะเป็นคนชอบเรื่องรถอะนะประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะทำคือคือเขาจะไม่ค่อย
รับรู้รับทราบเกี่ยวกับโรค
ยังไงอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยสนใจอะเขาก็จะมีเรื่องที่เขาสนใจเหมือนเรื่องรถเหมือนคล้ายๆเด็กออทิสติกอะแต่แต่ไม่ใช่ว่าเป็นออทิสติกนะแค่แค่ พูดถึงอาการอะแต่คล้ายๆอย่างนั้นถ้าตามปกตินะถ้าแบบเด็ก อืม
ในแบบที่ควบคุมโรคได้อะก็จะคล้ายๆอย่างนี้แค่ประมาณนี้นี่ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่เราควบคุมคนของเราไม่ได้อย่างเงี้ยนะแล้วก็ ก็อยากแสดงความเสียใจไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะแสดงความรับผิดชอบ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจเนี่ยส่งตัวผู้ก่อเหตุนะไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีธัญญาครับ
ต้องรอทางแพทย์นั้นเป็นผู้ยืนยันอาการนะฮะ ส่วนผลตรวจพบสารเสพติดครับ
ประเภทเมทแอมเฟตามีนนะฮะส่วนประวัติพบว่าเคยถูกดำเนินคดีเสพยามาแล้วครับ
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ส่วนอีกข้อหาหนึ่งครับพยายามฆ่าเนี่ย ต้องมีการรอพิจารณาเพิ่มเติมนะ เนี่ยนะครับ
และหากพบว่าญาติไม่ดูแลฮะปล่อยให้ผู้ป่วยทางจิตเนี่ยนะครับ
มาขับรถแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบนะ
ตามกฎหมายครับญาติต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายต่างที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
คนเขาก็จะกลับบ้านตามปกตินะครับอาการป่วยจิตเวทก็ไม่น่าจะมาเป็นข้ออ้างนะครับ
ป่วยจริงนะนะครับ อาการอาการป่วยเนี่ยคงต้องรอผลตรวจผลยืนยันจากแพทย์
แต่ว่าตรวจแน่เจอแล้วเนี่ยก็คือเสพยา ถูกไหมคะ ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยนะฮะคนที่หัวร้อนนะครับแล้วก็พยายามก่อเหตุแบบนี้เห็นข่าวมาทุกวันเนี่ยนะครับ ระวังข้อหาพยายามฆ่านะฮะเจ้าหน้าที่เขาบอกนะฮะ